มาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะคะถ้าพูดถึงเรื่องน้ำใจดีที่ส่งมอบให้กับพี่คุณหมอพยาบาลต่างๆแล้วนะคะ
หนึ่งในนั้นเนี่ยมีบ้านนี้เลยพี่ตุ๊กกี้แล้วก็สามีพี่บูบูนั่นเองนะคะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยเห็นไปส่งอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ขาดแคลนตามโรงพยาบาลต่างๆรวมไปถึงพี่น้องที่ขาดแคลนกันเสมอ
ล่าสุดพี่ตุ๊กกี้เขาชวนคุณสามีลงมือทำนี่เลยค่ะยืนผัดกันหน้าเตาหน้ากระทะกันแบบนี้นะคะ
ดูจากภาพแล้วน่าจะเป็นเมนูผัดกะเพราค่ะแพ็คใส่ถุงพร้อมด้วยข้าวสวยร้อนนะคะแพ็คเอาไว้เป็นชุดเลย
แล้วก็ยังมีข้าวเหนียวห่อใส่ใบตองไปด้วยค่ะไปพร้อมกับน้ำดื่มนะเดี๋ยวไม่งั้นติดคอ
เอาไปเลยสามร้อยกว่าชุดขนขึ้นรถนำไปแจกจ่ายกับพี่น้องประชาชนในแถวแถวระแวกไซม้าแล้วก็ไซน้อยบางกรวยย่างกลางนั่นเองนะคะย่าง
ยางกร่างค่ะแล้วก็ตลิ่งชันนะคะซึ่งตอนการแจกนะคะก็เป็นการขับรถไปตามทางแล้วก็เปิดกระจก
เรียกให้พี่น้องมารับกันที่รถไม่ได้ลงไปแบบว่าใกล้ชิดกันนะคุณผู้ชมนะ
ส่วนอีกบ้านหนึ่งค่ะบ้านนี้ก็ใจดีไม่แพ้กันเลยนะคะนักร้องสาวรุ่นใหญ่พี่ตั๊กสิริพรค่ะ
ร่วมกันกับแม่อ้อยในนามของกองทุนปันน้ำใจก็ได้เปิดบ้านที่จังหวัดพิศนุโลกนะคะ
แจกจ่ายข้าวสารอาหารแห้งรวมทั้งน้ำดื่มกะปิน้ำปลาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
เอาให้หมดเลยให้กับพี่น้องแถวนั้นนะคะพร้อมกับจัดระเบียบการจอดรถ
นะคุณดูจากภาพสิเออดูเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่มีการมามุงแย่งของกันอะไรอย่างนั้นเลยนะคะ
รวมไปถึงพี่น้องก็เข้าใจสถานการณ์ดีต่อแถวเข้ารับคิวกันเป็นเรียบร้อยมาก
รักษาระยะห่างอย่างน้อยหนึ่งเมตร
ก่อนจะเข้ารั้วบ้านเขามีเจ้าหน้าที่คอยตรวจเช็คอุณหภูมิร่างกายด้วยนะคะ
แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อช่วงต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมาทีมงานกองทุนปันน้ำใจเพื่อผู้ยากไร้
ก็ได้ถวายปัจจัยและน้ำดื่มให้แก่วัดสันติวันตำบลบึงพระอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกด้วย
เพื่อเป็นการสนับสนุนค่าอาหารให้แก่พระพิสุขสามเณรและผู้มาปฏิบัติธรรมที่วัดอีกด้วยนะจ๊ะ
โอ้โหสุดยอดกราบน้ำใจทุกบ้านเลยค่ะ
ว่าแต่ว่ากลิ่นผัดกะเพราก็หอมทะลุมาจอมาที่รายการเหมือนกันนะ
ไม่ใช่ผัดกะเพราอย่างเดียวนะมีไข่ต้มไข่ดาวเงี้ยโอ้โหแบบว่า full option เลยนะคะ
ทานกันอิ่มเอมอย่างแน่นอนนะคะ